ปกติพูดถึงพระพุทธรูปเนี่ยบางทีเราก็จะเห็นเป็นเหมือนรูปปั้นใช่ไหมค
มีรูปปั้นมีพระเครื่องต่างนานา

โพสต์ภาพภาพหนึ่งออกมา
คนก็บอกเอ้ยอันนี้มันเม็ดอะไร
มีทั้งเม็ดสีส้มมีทั้งเม็ดสีม่วง
แต่ลักษณะนี่คือเสียงพระเลยค่ะพี่
มีแบบรายละเอียดคิ้วตาจมูกปาก
จะแบบเม็ดพระศกอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ไม่ใช่พระองค์เล็ก
เล็กอะไรอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ค่ะอันนี้มันเป็นเม็ดเม็ด คืออะไร
ให้ทายค่ะอะไรเม็ดอะไรสีส้มสีแดงสีม่วงยาบ้าเหรอ
ยาบ้าค่ะ มันมารูปแบบใหม่ ใช่ ปั๊มเป็นรูปเสียนพระ เหรอ
มีลักษณะคล้ายเสียงพระจริงจริงเพจโพสต์ข้อความเลยบอก
รุ่นนี้หากันให้ควักบูชาแล้วพุทธคุณเต็มกราฟแน่นอน
แฮชแท็กเจริญร่องลอย อันนี้ อันนี้ไอ้พวกแก๊งค้ายาบ้ามันทำ
มันทำจริงจริงเหรอหรือมัน มันทำเป็นปั๊มออกมาเป็นเสียงพระ
ไม่หมดไม่ได้ปั๊มเป็นเสียงพระอย่างเดียวปั๊มเป็นพระเครื่องก็มีพี่อุ๋ย
ขอดูเลยค่ะสีม่วงนี่ เอาสิ เอาสิ แล้วเหมือนด้วยนะ
อันนี้ไม่ได้แกล้งทำมาเล่นเล่นใช่ไหม อันนี้ก็เนี่ยค่ะมารูปแบบใหม่
ยาบ้าพระเครื่อง เพจหลวงพี่มาแล้วอะ อันนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก นี่เขาบอก
เป็นคนโพสต์เอาไว้ พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเดือดเลยนะคะ
เห็นแบบนี้เนี่ยท่านพูดเลยบอกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ถือเป็นการด้อยค่าพระพุทธศาสนาคนทำนี่มันไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเลย
อัปยศที่สุดเลย เรียกว่า มันสุดยอดของความชั่วความเลว
เอายาบ้าไปพันเป็นเศียรพุทธรูป มันไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ
ไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรกันเลย สังคมปัจจุบันนี้ต้องเรียกว่า
ศีลธรรมตกต่ำถึงสุดขีด ถึงก็เอา ยาบ้ามาปั้นปั๊มเป็นเศียรพระพุทธรูป
ซึ่งเป็นของเขาบูชาสูงสุดกราบไหว้กันเอามาทำเหมือนไร้ค่า
อย่างนี้เขาเรียกอะไรอะด้อยค่ากัน เป็นมนุษย์ด้อยค่าของที่ดีงามสูงส่ง
ชีวิตตัวเองก็คงค่าไม่สูงส่งเท่าไหร่แน่นอน อ่า คือมันกะตบตาเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแบบ นี่ค่ะ
เป็นวิตามินซีเป็นเม็ดยาเม็ดขนมอย่างเงี้หรอ มันจะตบตายังไงไหวก่อนเอ้า
เดี๋ยวต้องรอฟังทางปปศหรือว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดว่าเออมัน
พวกนี้มันเปลี่ยนวิธีมาปั๊มยาบ้าในรูปแบบนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ แต่ให้หลวงพ่อพยอมท่านด่าไว้ก่อนนะดีแล้วใช่ไหม